ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ
ตกช่องลิฟท์ที่ตัวเองทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่นะคะ
และช่องลิฟต์นี้เป็นช่องลิฟต์ของอาคารร้างภายในซอยรัชดา สิบ

แต่ว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือกู้ภัยเนี่ย

ไปดูกันหน่อยนะคะว่าทุลักทุเลแบบไหนค่ะ

ช่องนี้เป็นช่องลิฟต์เก่าค่ะค่อนข้างมืด
เจ้าหน้าที่ก็ส่องไฟฉายลงไป
แล้วก็จะต้องส่งสัญญาณกันระหว่างด้านบนกับด้านล่าง

เขาก็เป็นการประสานงานพูดคุยกันของทีมกู้ภัยนะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยเหลือขึ้นมาได้นะคะ

เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารร้างแห่งนี้นะคะ
ชื่อว่านายธีรศักดิ์เร้าเกษตรกรค่ะ

เป็นการนำตัวนายธีรศักดิ์เนี่ย
ขึ้นมาจากช่องลิฟต์ของอาคารร้างนะคะ

ความลึกที่ตกลงไปประมาณสามเมตร
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ทราบว่าขณะที่กำลังจะออกเวร
นายธีรศักดิ์มาเข้าห้องน้ำค่ะ
แต่ว่าพลาดนะคะเพราะว่าช่วงตรงนั้นมันมืดมาก

ขณะที่เจ้าตัวบอกเพียงสั้น
ก็คือถามช่วงที่ดึงตัวขึ้นมาเนี่ยนะคะ

ผมกำลังจะไปห้องน้ำและพลัดตกลงไปในช่องลิฟต์ค่ะ
พี่พี่ทำอะไรอะถึงได้ตกลงไปอะพี่ อ๋อ โอ้โหเดินหาห้องน้ำ เออ แล้วเห็นเห็นเป้ผมยัง เป้รปภผมอะ นั่นเดี๋ยวเขาน่าจะเก็บไว้แล้วแหละ
การเข้าช่วยเหลือครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเช้า
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่า

รีบเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าให้การช่วยเหลือ
จากการตรวจสอบร่างกายเบื้องต้น
พบว่าขาข้างซ้ายหักนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ